ไปต่อกันที่ข่าวคนนี้บ้าง ทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนหน้านี้มีมีข่าวว่าพี่เสกโลโซเนี่ย ไปช่วยเหลือไปร้องเพลงหาเงินช่วยเหลือน้ำท่วม ค่ะคุณ อืมค่ะ ค่ะ
แต่มาครั้งนี้ขอถามกระแสถึงเรื่องหัวใจพี่เสกหน่อยแม้เข้ากับวันเด็กเหมือนกันนะเพราะพี่เสกก็คบเด็ก
ทำไมคุณน้องคนนี้ใช่ไหม สิบปี น้องแซนวิช ใช่ตกลงว่าตกลงแล้วเนี่ยยังคบกันอยู่หรือว่าเลิกกันไปแล้ว งง
คลุมเคลือเหลือเกินนะคะสำหรับสถานะหัวใจของร็อกเกอร์เสกโลโซ
เพราะว่าหลังจากที่เปิดตัวคบหานางเอกน้องใหม่ค่ะแซนวิชประพาดาได้ไม่นานนะคะ
กระแสก็ลือสนั่นว่าทั้งคู่สบั้นรักลงไปเรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดค่ะเสกโลโซก็ขอออกมาสยบขาเมาส์

ว่าทั้งตัวเขาเองแล้วก็สาวแซนวิช
ยังคงหวานชื่นกันดีในสถานะแฟนนะคะ
เจ้าตัวก็ยังมีโอกาสได้เข้าไปฝากตัวกับที่บ้าน
ของฝ่ายหญิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ

ไม่เห็นจำเป็นอะไรเลยที่ต้องไปลงลูกแล้วบอกว่ารักเขา

งานเหรอคะพี่ ไม่ได้แต่ง
ผมคงจะไปแต่งงานกับใครยากมาก
แต่ผมก็จะดูแลเขาทั้งรู้จักกับพ่อแม่เขาแล้ว
นะครับเคยเจอแม่เขาครั้งหนึ่งเคยเจอพ่อเขาครั้งหนึ่ง
ซึ่งก็เข้ากันได้ดีไปนั่งกินข้าวด้วยกัน
เดี๋ยวเร็วนี้ก็คงไปเจอกันอีก

เหมือนจะเข้าข่ายอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนหรือเปล่า
นะคะคุณดูแลทั้งสองคน
รุ่นนี้เขาก็เลือกได้นะคะ
ว่าน้องแซนวิชเองก็เลือกได้เหมือนกันนะครับพี่เม

ก็ดูแลกันต่อไปนะคะพี่ค่ะดูแลน้องเขาดีค่ะ